ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะผู้หญิงคนนึงค่ะเธอออกขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงาน
จังหวะจะขี่รถกลับมาบ้านมีคนร้ายดักซุ่มรออยู่
แล้วใช้มีดกระหน่ำแทงเอาของแข็งทุบที่ใบหน้า
จนเธอสลบคาพงหญ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สองมิถุนายน
จนกระทั่งวันนี้สี่มิถุนายนเธอเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจก็เร่งติดตามตัวไล่กล้องวงจรปิดดูว่าใครเป็นคนร้าย
คุณผู้ชมทุกคนตกใจมากสามีค่ะสามีถึงขั้นมาดักซุ่มรอ
เพื่อแทงเมียตัวเองนะคะนี่คือนางสาวสิริวัลนะคะ
หรือคุณจอยเธออายุสามสิบเก้าปีเธอทำงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยค่ะ
ถูกคนร้ายดักทำร้ายจนมีแผลที่หน้าหลายแห่งตอนเจ้าหน้าที่ไปเจอเนี่ย
สลบอยู่ที่พงหญ้านะคะริมถนนเส้นวัดพระนอนจักษี
สีน้ำเงินของเธอจอดอยู่ด้วย ตำรวจเจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัว
เธอส่งโรงพยาบาลรักษาตัวค่ะแต่สุดท้ายเธอเข้าไอซียูได้สองวัน
วันนี้เธอเสียชีวิตนะคะไล่ตรวจสอบหาคนร้าย
ปรากฏไม่ใช่คนอื่นไกลเลยนายนรงวิทย์สามีของเธอเองค่ะ
ก่อเหตุเสร็จก็หนีไปตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้นะคะ
ตรวจสอบเบื้องต้นไปไล่ดูกล้องวงจรปิดที่บ้านของคุณจอยค่ะ
จะเห็นนายนรงวิทย์สามีขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน
ในเวลาใกล้เคียงกับที่คุณจอยเลิกงานเหมือนวางแผนว่าจะไปดักซุ่มรอ
เราส่งทีมข่าวไปที่วัดขุนสงฆ์นะคะเป็นสถานที่บำเพ็ญกุศลศพของคุณจอย
คุณแม่คุณจอยบอกยังทำใจไม่ได้ไม่รู้จะคุยอะไรกับนักข่าวจริง
แต่เราได้คุยกับลูกชายค่ะ ลูกชายเล่าบอกว่า
พ่อกับแม่ก็อยู่กินกันมาสิบกว่าปีแล้วหลังหลังเห็นทะเลาะบ่อย
เพราะว่าพ่อเนี่ยหวาดระแวงกลัวว่าแม่จะมีชู้
แล้วพ่อเนี่ยนะงานการไม่ทำติดเหล้า
เคยขู่ฆ่าแม่มาก็หลายครั้ง
นิสัยของพ่อคือชอบขี่มอเตอร์ไซค์
ดักซุ่มดูแม่ที่ทำงานบ่อย
อันนี้เข้าข่ายแบบสต๊อกเกอร์แล้วไหมคะ

คืนวันเกิดเหตุลูกชายบอกพ่อก็ไปดักซุ่มรอ

แต่สงสัยครั้งนี้อาจจะทะเลาะกันก็เลย ลงเอยที่ความตาย เอาไม้ฟาดที่ท้ายทอยครับให้สลบแล้วก็เอามีดกรีดกรีดกรีดหน้า ใช่ครับเหมือนทำให้เสียโฉมอะ เอามีดกรีดหน้า
ที่โรงพยาบาลเขาก็หนีอยู่เห็นเขาบอกว่าจะมามอบตัววันอังคาร
เราเข้าไปในเฟซบุ๊กน้องชายของคุณจอยผู้เสียชีวิตนะคะ

มันคือคนร้ายที่แทงพี่สาวผม

ใครเจอหรือมีเบาะแสช่วยบอกทีครับ

หมดเวรหมดกรรมแล้วนะพี่
ต่อจากนี้หนูจะคอยช่วยดูแลเด็ก

ความรักความห่วงใยที่มีให้กัน

ก็บอกว่าคุณจอยกับนายนรงวิทย์เนี่ย
เขาคบหากันมาสิบแปดปี

นายนรงวิทย์เนี่ยรักเมียมาก

ก็เลยเอาแต่ดื่มเหล้าจนติดเหล้า
แล้วก็ชอบตามไปอารวาสที่โรงงานที่เมียทำงานอยู่
ที่ผ่านมาเคยข่มขู่ก็จริง
แต่ญาติญาติก็ไม่เคยคิดเลยว่านายนรงวิทย์จะลงมือจริง
ทุกคนเห็นว่ารักเมียมากโอ้โหถ้ารักมากแล้วฆ่าขนาดนี้นี่ ต้องไปตีความกันใหม่นะคะว่าคำว่ารักเนี่ยจริงๆมันหมายความว่ายังไง
กันแน่ ทางคดีความค่ะผู้กำกับการสภ.สิงห์บุรีบอกว่าชนะสูตรศพเบื้องต้นเนี่ยคุณจอยมีร่องรอยบาดแผลถูกทุบแล้วก็แทงส่วนใหญ่หลักๆเลย
คือทำที่หน้านะคะก็เหมือนที่ลูกชายบอกว่าเหมือนอยากจะทำให้เสียโฉมแบบนั้นนะคะหลายจุดเลยเบื้อง
จับนายนรงวิทย์แล้วนะคะยังจับตัวไม่ได้ค่ะ

ไปตาม